ส่วนช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดภาคใต้กันหน่อยนะคะ

ในพื้นที่จังหวัดยาลาปัตตานีและสงขลา
ทำให้เจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับบาดเจ็บหลายรายค่ะ
ตำรวจภูทรนาประดู่พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทย
เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดบริเวณริมกำแพงโรงเรียนซอลีฮียะ หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งพล่า อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าติดกำแพงโรงเรียนเลยนะคะทำให้เป็นหลุมระเบิดกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร
มีชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณแรงระเบิดทำให้สายไฟฟ้านั้นขาด
และมีเจ้าหน้าที่สพอศอำเภอโคกโพบาดเจ็บไปสองนายค่ะ
พลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
ได้สั่งให้สนที่กำลังร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นทันทีในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดยาลาตำรวจภูทรกาบัง
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดสอนศึกสอนชัย
ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานสิบยะลา
ส่วนที่กำลังทหารและฝ่ายปกครองค่ะ
เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดบริเวณกลางถนนทางหลวงสาย สี่ศูนย์แปดห้า กาบังสะบ้าย้อย
ซึ่งอยู่ใกล้กับทางเข้าของโรงเรียนสันติศาสตร์วิทยา
หลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดดักทำร้ายเจ้าหน้าที่

ชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาทำให้ได้รับบาดเจ็บ
ทราบชื่อคือนางคอลียะซอละซออายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลกาบังนะคะ
และจากการสอบสวนคาดว่าคนร้ายต้องการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาเกิดเหตุระเบิดเช่นกัน
อำเภอกาบังจังหวัดยาลาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะขณะ
ที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยเส้นทางครู
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองนาย
ทราบชื่อคือสิบตำรวจโทสิทธากวินพบ
และจ่าสิบตำรวจสมพรสุชาดา
ซึ่งหนึ่งในนี้เสียชีวิตไปแล้วก็คือสิบตำรวจโทสิทธากวินพบ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือของนายอุบัยดีละรอมลี
แก่นำระดับสั่งการที่รับผิดชอบพื้นที่อำเภอกาบังและอำเภอยะหา
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการประชุมแนวร่วมเพื่อเตรียมการก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ